เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษปราบปรามยาเสพติด

ไปบุกจับยาผิดบ้านผิดที่
มันมีคลิปนี้แชร์ออกมาในโลกโซเชียลนะฮะ

นู่นนู่นไอ้กี้เอาเอาเลยไอ้กี้เอาเอาเอา
พี่นี่มันน่าเลี้ยงไว้จริงๆเลย
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นอะไรที่หล่นอยู่
ตรงกลางทางระหว่างเจ้าหน้าที่เดินไหม

นี่เป็นคลิปขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษปราบปรามยาเสพติดนะครับ

ทั้งร้อยเอ็ดยะโสอุบลศรีสเกต
บุกมาที่ร้านผลิตติดตั้งจำหน่ายเครื่องเสียงรถยนต์แห่งหนึ่ง
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสเกต
เข้าตรวจค้นรถยนต์คันต้องสงสัยเลยนะ
ตามที่สายรายงานมาว่าคันนี้จอดอยู่ที่นี่นะครับ
โดยไม่ได้มีการบอกกล่าวเจ้าของร้านเลย
ไม่มีหมายค้นมาแจ้งแต่อย่างใดนะ
พอเข้ามาตรวจค้นรถยนต์เป้าหมาย

โทรหาใครไลน์หาใครนะฮะ

ก่อนที่จะทราบว่าเป้าหมายที่มาตรวจค้นตรงนี้

สุดท้ายหัวหน้าชุดยอมกล่าวคำขอโทษ

ตำรวจเดี๋ยวนี้แทบทุกคน ผมรู้ผมเข้าใจ ผิดผิดพลาดผมยอมรับผิดครับผมไม่เป็นไรผมยอมรับผิด

แต่ว่าชาวบ้านชาวช่องที่แบบอาจจะผ่านไปผ่านมา

คุณก็นึกว่าไอ้ร้านตรงนี้แหละโอ้โหไปพูดปากต่อปากนะ
ร้านตรงนี้มันส่งยาส่งเยอะอะไรอย่างนี้
เจ้าของร้านบอกว่าผมเสียชื่อเสียงเสียหายหมดเลยนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
ก็คือคุณชุติมาเมืองจันทึกนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกมีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งเข้ามาจอดที่หน้าร้าน

จากนั้นก็มีรถยนต์อีกหลายคันโอ้โหวิ่งตามกันมา
เรียงรายเต็มหน้าร้านเลย
เจ้าหน้าที่กว่าสิบคนกรูกันเข้ามาจู่โจมที่รถยนต์ต้องสงสัย
เปิดรถเข้าไปตรวจค้นหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาตรวจสอบเลย
ว่ามีหลักฐานการสั่งซื้อยาหรือเปล่านะฮะ

สายถึงไม่เช็คข้อมูลให้ชัดเจนกันก่อน
บ้านนี้ไม่มีการทำผิดกฎหมาย
และหมายค้นก็ไม่มีหลักฐานแจ้งอะไรก็ไม่มี
เจ้าของบ้านไม่รู้ได้แต่งงแบบนี้นะฮะ
วันนี้ก็จะเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน

เพราะทำให้บ้านของเธอนั้นเสียหายนะฮะ ค่ะ

คือว่าตอนนี้ก็ได้ปรึกษากับทนายว่าจะทำยังไง
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปแต่ว่าเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะแจ้งข้อหาอะไรได้มั่งค่ะ
เสียหายค่ะเป็นขี้ปากคนไปแล้วคือแบบคนไม่รู้เขาคิดว่าเราทำทำจริง
แต่ที่จริงแล้วเราไม่ได้ทำค่ะ แล้วที่อ่าแล้วก็ยอมรับให้ความร่วมมือหมดทุกอย่าง
ใช่แล้วลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าแล้วทีนี้เขากลัวว่าเราทำงานผิดกฎหมาย
คำตรงของเจ้าของร้านเลยนะบอกโอ้โหมันเป็นขี้ปากไปแล้ว
ที่ปากชาวบ้านไปแล้วนะไม่รู้ว่าจะต้องไปชี้แจงชาวบ้านกันยังไงนะฮะ
อยากให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบหน่อยนะครับ
ส่วนทางด้านของฝ่ายปกครองเนี่ยที่เป็นชุดปฏิบัติการเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราพยายามติดต่อไปยัง
ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเลยนะผู้ว่าวัฒนาพุทธิชาติ
เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้นะ
เนื่องจากทางผู้ว่าเองติดราชการแล้วก็ยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
เดี๋ยวเราต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อนะครับ